อยากจะบริหารกรามแล้วก็แนะนำว่ามากินหนังควายจี โอ้โห
พูดเลยว่าหน้าหนาวแบบนี้เคี้ยวกันเพลินนะคะ

ไม่รู้จะเคี้ยวไปได้นานแค่ไหนเพราะว่ามันก็ต้องใช้เวลาในการเคี้ยวในการย่าง ในการทุบแบบนี้ โอ้โฮต้อง ทุบ

ถูกค่ะเรียกได้ว่าคงถูกใจสายจวดนะเพราะนี่ถือว่าเป็นกับแก้มอย่างดีอีกแบบหนึ่งนะคะ
เมนูหนังควายจีเนี่ยค่ะชาวอีสานชอบทานเอาไว้กินแก้หนาวในช่วงหน้าหนาว
เอาไปปรุงเป็นเมนูต้มเมนูยำเมนูแกงอะไรก็ว่า

วิธีการคือเขาจะเอาหนังควายไปล้างก่อน
แล้วก็แร่เอาส่วนที่ไม่ต้องการคือพวกมันออกไป

หั่นเป็นชิ้นนำไปหมักเกลือหมักกับรำข้าว
แล้วไปย่างไฟให้สุกให้ดำเกรียมเลยนะคะ
จากนั้นเนี่ยก็เอาออกมาแล้วก็ขูดส่วนที่ดำเนี่ยออก

แล้วใช้ค้อนที่ตีตะปูทุบเลยอะ
เฮ้ย คือต้องเอาค้อนเลยอะ

คือมันต้องทุบอย่างแรงอย่างหนักไง
แล้วก็ค่อยทานไปค่อยกัดทานนะคะ
ถ้ายิ่งทุบมากเนี่ยทุบแรงเนี่ยมันก็จะตัดขาดได้ง่าย

รสชาติก็จะเค็มมันแหละค่ะ
เอาไปทานกินแกล้มก็ว่ากันไป

เมนูของกินเล่นเพลินที่อยากจะบริหารกราม

งับวอร์มกราม

เอาจริงใครเคยทานผมน่าจะเข้าใจนะ
ผมว่าเขาน่าจะเข้าใจเวลาเคี้ยวหนังควายจี่มันต้อง
หรอ มันต้องอย่างนั้นจริง
แต่บางคนเขาบอกมันก็ไม่ได้เหนียวขนาดนั้น
มันก็ แล้วแต่คนทำอะเนาะ เอออะคุณผู้ชม มันอยู่ที่เรา ทุบด้วยไง